เรื่องบุญกันดีกว่าค่ะของซุปเปอร์สตาร์สาวคนนี้

แต่ข่าวนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเอ๊ะดูแล้วเอ๊ะใช่หรือเปล่า
เพราะว่ามีคนไปเจอว่า
คุณอ้ำพัชราภามีกุฏิวัดเป็นของตนเอง
คือท่านไปเจอเขาคนนี้ค่ะไปเจอนะคะ กุฏิที่วัดท่าสะอาดอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราดูตามชื่อเลย

เขียนแบบนี้เลยเขียนไม่ผิด พัชราภาชัยเชื้อ
ตอนแรกที่ฉันดูข่าวนี้บอกว่ามันจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชม
นะคะเพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยมันสะกดถูกเลยนะคะ
น่าจะเป็นกุฏิที่คุณอ้ำเนี่ยสร้างไว้เวลามาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้
บริเวณรอบกุฏินะคะก็มีลักษณะเหมือนกันอีกหลายหลังเลยล่ะค่ะ
ซึ่งประเด็นในเรื่องนี้นะคะก็มีทีมข่าวของเราไปเจอมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งจริงนะคะดิฉันก็นั่งคิดอยู่นะจริงอาจจะเป็นของคุณอ้ำจริงก็ได้นะ

ที่สำคัญคุณอ้ำเนี่ยเขาอยู่แถวฉะเชิงเซาอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เขาชอบไปทำบุญวัดนี้หรือว่าอาจจะเป็นกุฏิที่แฟนคลับทำ
แล้วก็เป็นใส่ชื่อคุณอ้ำพัชราภาไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องดีเรื่องบุญพรุ่งนี้วันพระใหญ่พอดีนะคะ
ก็อนุโมทนาบุญกับซุปเปอร์สตาร์สาวคนนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
คะสาธุเพียง สาธุนะคะ